คุณผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยแรงงานไทยที่เดินทางจากอิสราเอลเพื่อกลับประเทศไทยเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะนะครับ
หลายคนก็คืออย่างที่ทราบกันก็คือควักเงิน นะซื้อตั๋วกลับมาเอง อย่างเช่นสามท่านนี้นะครับ อืม ค่ะ
คือแรงงานสามท่านนี้ที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยเป็นคนจังหวัดเชียงราย ก็กลับมาจากอิสราเอลครับ คือเขาซื้อตั๋วเองนะครับ
เปิดใจกับทางทีมข่าวครับบอกว่าสุดท้ายเนี่ยต้องยอมซื้อตั๋วกลับมาด้วยตัวเองนะครับซื้อคือไฟล์ทออกจากอิสราเอลเมื่อวาน
พวกเขาบอกว่าอยู่ที่นั่นเนี่ยนายจ้างคือลักษณะคือบังคับให้ออกไปทำงานครับแต่สถานการณ์เนี่ยเขาติดตามแล้วเนี่ยแนวโน้มคือการสู้รบมันมีแต่แรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ
นับจากวันที่ เจ็ด ตุลาคมก็คือวันที่เปิดฉากถล่มกันเนี่ยกลุ่มฮามาสอยู่ห่างจากแคมป์คนงานสักประมาณกิโลเดียวเท่านั้นเองนะฮะคนงานคือต้องหนีตายแล้ว
ก็ต้องไปซ่อน คือจุดที่ซ่อนเนี่ยมีหลุมหลบภัยแล้วก็ใต้ท้องรถครับแคมป์คนงานที่อยู่รอบๆถูกกลุ่มฮามาสเข้ามาบุกยิงนะฮะพวกตนก็เลย ตัดสินใจแล้วเอางี้ทิ้งค่าแรงครับนั่งรถแท็กซี่ แล้วก็หนีออกมานะครับสุดท้ายก็คือมาที่สนามบินซื้อตั๋วเครื่องบินครับคุณผู้ชมราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเอืมอืมพื่อบินกลับบ้าน

ในจ้างก็คือบังคับให้เราทำงาน ทีนี้ถ้าเราไม่ทำคือถ้าเราไม่ทำให้ให้เนี่ย
ประมาณเนี้ยครับ อันนี้นายจ้างอันนี้เราออกเงินกันเอง
พื้นที่สีแดงก็จะมีทหารคุมครับผมแต่ถ้ารอบนอกก็คือไม่มีครับ
แล้วแต่โซนครับแล้วแต่โซนครับผม
แล้วแต่เป็นโซนว่าจุดไหนยิงหนักมากกว่า
เนี่ยครับสุดท้ายคือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะแต่ว่าถ้าดูจากที่นายกบอก
นี่คือเอาเงินมาเบิกได้ใช่ไหม

บอร์ดิ้งพาร์ทเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ